เรื่องของอุบัติเหตุที่ทำให้สูญเสียแพทย์หญิงไปนะครับ
เพราะว่าคุณหมอขับรถกลับจากการเข้าเวร
และทีนี้มาถึงท้องถนนปรากฏว่ารถชนเกาะกลาง
แล้วก็เหินข้ามไปชนรถกระบะนะครับ
ตรงข้างรถกระบะมีคนยืนอยู่ด้วยคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้มีกล้องวงจรปิด
สามารถบันทึกภาพไว้ได้แล้วนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมดูสิฮะรถเก๋งของคุณหมอเนี่ยเสียหลักข้ามเกาะกลางชนรถกระบะ
แล้วก็ข้างมีคนยืนอยู่ข้างทางด้วยคุณ
นั่นนะคะคือวิ่งหลบเลยนะทั้งสองคนนะคะ
ใช่ฮะแล้วเห็นชิ้นส่วนอะไรบางอย่างจากรถกระบะไหมฮะกระเด็นไปใส่คนนะครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตคาที่หนึ่งราย
ก็คือคุณหมอครับแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกห้ารายนะฮะ

พศสี่แปดเจ็ดสอง กรุงเทพมหานคร
เสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางเข้าประสานงากับรถกระบะ
ทะเบียนกไก่คควาย สองสามสองสอง อุบลราชธานี
ชิ้นส่วนของรถทั้งสองคันหลุดกระเด็นกระจาย
ส่วนรถเก๋งพังยับเยินทั้งคันนะครับ
มีผู้มากับรถกระบะบาดเจ็บทันทีอีกห้าราย

แพทย์หญิงกรอบการกุลสุจริตอายุ สามสิบสี่ ปี
ชำนาญการประจำโรงพยาบาลคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร
ซึ่งขับรถกลับจากการเข้าเวร
ก่อนจะมาประสบอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าสถานีตรวจช่างน้ำหนักมุกดาหาร
หลักกิโลเมตรที่ เจ็ดเจ็ดหก สี่สิบ นะครับถนนมุกดาหารคำชะอี

ทีนี้อาของผู้เสียชีวิตนี่คุณหมอท่านนี้ที่เสียชีวิตไปนะครับ
คุณอาก็คือนายแพทย์วิชัยสติมัยเปิดเผยว่า
คุณหมอกรอบการเป็นคนตั้งใจเรียนหนังสือแต่เด็ก
แล้วก็เข้าโรงเรียนจุฬาพรจังหวัดมุกดาหารตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม หก

คุณหมอกรอบการถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัว
เพราะว่าคุณพ่อเสียชีวิตไปหลายปีแล้ว
แล้วก็คุณหมอก็อยู่กับแม่เพียงสองคนนะครับ
โดยคุณหมอจะกลับไปบ้านทุกวันเพื่อดูแลแม่ที่ป่วยด้วยนะฮะ
ส่วนนี้งานศพก็ทุกคนเศร้าสลดเสียใจที่สูญเสียคุณหมอไปนะครับ
หลังคุณหมอเสียชีวิตครั้งนี้เพื่อนจำนวนมากก็
รวมทั้งคนรู้จักพากันมาไว้อะไรนะครับ
สำหรับพิธีศพจัดสวดศพสามวัน
คือวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ มีนาคม
แล้วก็จะมีการชาปนกิจวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมแล้ว
ทางครอบครัวบอกว่าอยากจัดให้เร็ว
เพราะคุณหมอประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแบบนี้นะครับ
ก็ต้องตรวจสอบกันต่อนะฮะเรื่องของสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้นะฮะ